ทีนี้คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นกันหน่อยค่ะ
คุณลุงคนนึงเนี่ยนะคะตัดสินใจตัดเสื้อร้อนแล้วนะ
จะสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศบาลสามแวงเนี่ยตัดเสื้อตัวนี้รอไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่ปรากฏว่าโดนเพื่อนบ้านเนี่ยเอาปืนจี้ให้ลุงเนี่ยถอนตัว
ระหว่างที่กำลังสมัครเอ้าแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ

คุณลุงคนนี้คือคุณลุงมานิดจแรบรำอายุเจ็ดสิบสองปี

ลุงแกตัดไว้เพื่อตั้งใจใช้ในการหาเสียง
เตรียมลงรับสมัครเลือกตั้งนายกเทศบาลสามแวร์

เพราะว่าเมื่อวันที่สมัครก็คือ สิบสอง กุมภาที่ผ่านมา

ปรากฏว่าถูกนายประดิษฐ์หรือว่าในเป้
จรรย์ลำอายุห้าสิบปีเอาอาวุธปืนมาขู่คุณลุง
ไม่ให้ลุงสมัครจนลุงต้องถอนตัว
ลุงมานิดบอกว่าตอนนั้นตกใจมากเลย
เป้ถือปืนมาจี้แล้วพยายามที่จะคว้าปืนไว้
คุณลุงเนี่ยนะจะคว้าปืนไว้แล้วก็ยกมือไหว้ในเป้
รับปากกับในเป้ไปลุงถอนตัวก็ได้จ้ะ
ทำให้ไม่สามารถสมัครได้ทันวันสุดท้าย
ทีแรกตั้งใจจะให้เป็นตัวเลือกของประชาชนที่ตำบลสามแวง

เคยสมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาแล้ว
รอบนี้จะมาทำหน้าที่ตั้งใจเอาไว้นะ
จะมาทำหน้าที่ผู้นำสร้างความเจริญให้กับตำบลสามแวง
หลังจากนี้ถ้าเกิดมีโอกาสจะลงสมัครอีก

แต่อยู่ดีการเอาปืนมาจี้แบบนี้มันไม่ได้นะ
ลุงบอกว่าก็ขอไม่เอาเรื่องละกัน
คือตำรวจจะดำเนินการกับผู้ที่ก่อเหตุ
เพื่อนบ้านของคนที่ก่อเหตุก็บอกว่า
พอรู้ข่าวนะตกใจมากเลยเพราะว่าในเป้ที่เอาปืนมาจี้ลุงเนี่ย
ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้และปืนที่ใช้ก็เป็นปืนปลอม
แต่ว่าที่ในเป้มาก่อเหตุเนี่ยคงจะเมาแหละ

แต่พอเกิดเหตุแล้วนายเป้บอกว่าเดี๋ยวจะไปขอโทษคุณลุงนะคะ ครับ